แต่ที่ต้องเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่ามันไม่เกิดการชดใช้
กระบะคันหนึ่งเขาไปอยู่ในสถานการณ์ที่มีรถสองคันเนี่ย
ขับไล่กวดกันแล้วก็ปาดกันไปปาดกันมา

กลัวว่าเดี๋ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุ
กลายเป็นว่าไอ้จังหวะจอดเนี่ยรถสองคันที่ปาดกันไปปาดกันมา
แซงกันขึ้นไปแล้วมีการขับย้อนกลับมา
สุดท้ายพุ่งชนรถของเขาจนเสียหาย
ล่าสุดคู่กรณีไม่ยอมชดใช้นะคะบอกให้ไปฟ้องเอาค่ะ

เอา โอ๊ย พ่อ เอา จอดอยู่เฉยๆนะเนี่ย นี่ค่ะเป็น
โอ้โห มาเต็มเต็มแล้วชนคู่อะค่ะ

คือนี่คือกล้องหน้ารถของกระบะคันที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
คันแรกไปแล้วคันที่สองเนี่ยเห็นไหมเขาขับกวดกันมาเลย

ใช่ไล่บี้กันมาเดี๋ยวก็ปาดกันไปเดี๋ยวปาดกันมาแล้วก็เบียดกันด้วย
เขาเห็นท่าไม่ดีก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะคือถนนมันแคบไงคะ เขาเลยจอดดีกว่า

เดี๋ยวมันเป็นปฏิบัติการอะไรของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า

เขาก็ไม่คิดไงว่ารถสองคันนั้นจะบ้าบินถึงขั้น
วนรถกลับมาแล้วก็ไล่เบียดกันกลับมาอีก นี่เนี่ยกลับกันอย่างนี้เลย แล้วก็ยังคงเบียดกันเหมือนเดิมเห็นไหมคะ เบียดกันไปเบียดกันมาแล้วจังหวะนาทีเนี้ยจังหวะปาดเข้ามาเบียดใส่กันแล้วนี่ นี่นี่นี่นี่นี่ โอ้โห คันนึงเข้าข้างอีกคันนึงเข้าหน้าค่ะ คือไอ้คันที่ว่าเข้าข้างๆเนี่ยรู้สึกจะขับหนีไปเลยนะฮะ เหลือแต่ ใช่

สีเทาขอสอหกศูนย์หนึ่งสามนครราชศรีมา เนี่ยสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่ารถเธอเนี่ย
โดนชนทั้งเป็นรอยแล้วก็เนี่ยคันหนึ่งก็หลบหนีไปอีก
แต่คันที่เดินลงมาคันที่แอร์แบ็คแตกอะค่ะ คือนายสมคิดก้อนกิ่ง
เขาลงจากรถมาเลยแล้วบอกว่าให้ประเมินราคาเลยเดี๋ยวเขารับผิดชอบเองทุกอย่าง
รู้สึกจะมีคลิปตอนที่เขาลงจากรถมานะฮะ นี่ฮะ อ่า นี่ค่ะจังหวะนี้จังหวะนี้เห็นไหม
นี่ เดินเขารีบเดินลงมาเลย เธอก็บอกจอดอยู่เฉยๆนะเนี่ย
แล้วจะมีช่วงที่เขาพูดจาลักษณะโวยวายบอกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง
อะไรพวกเนี้ยมันจะมีคลิปอยู่ นี่ อ่าแล้วเขายังไงนะ
เขาบอกเขาจะรับผิดชอบเหรอ เขาบอกเขาจะรับผิดชอบเองเนี่ยประเมินราคาได้เลย
เขาบอกอย่างนี้เลยเดี๋ยวเขารับผิดชอบทุกอย่าง สุดท้ายก็เลยพากันไปตกลงกันที่สภ.เสิงสางค่ะ
ให้มาประเมินความเสียหายปรากฏว่าเขาตีราคากันไว้เนี่ยเจ็ดหมื่นบาท
ประมาณเจ็ดหมื่นนิดๆจากที่บอกว่าเดี๋ยวรับผิดชอบเองทุกอย่างนายสมคิดกลับบอกว่าโอ้โห รถเสียหายแค่นี้อะ
หมื่นเดียวก็พอมั้งเจ็ดหมื่นกว่าเลยเหรอ นี่นี่ตอนที่เขาลงมานี่เห็นไหม เขาบอกเขาจะรับผิดชอบ
อ่าเดี๋ยวขอฟังสิ ขวามือเนี่ย ไม่คุณบี้เข้ามาจากไหน

มาชนน่องไปล่ะ ใช่ผมไปเบียดรถเขามันก็เดินมานี่ไง
อันนี้คือความจริง ไลฟ์สดคนไลฟ์ไลฟ์ไปเลย แต่ผม ชอบให้คือจบนะ โอเคนะ เออ อ่าสรุปแล้ว ไม่ได้ไลฟ์ค่ะไม่ไลฟ์ จบจบ จบ
คือไม่รู้ไม่รู้ว่าคุณไปอะไรกันมาแต่ว่าคุณมาไล่กันอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่ได้โหนี่อันตรายมากนะคะแล้วรถเป็นเลนสวนด้วยค่ะ
แต่อย่างที่บอกตอนณจุดเกิดเหตุบอกจะรับผิดชอบ
พอไปเจรจาที่สพตีราคาแล้วเจ็ดหมื่นกว่าบาท
โอ๊ยรถเสียแค่นี้ซ่อมหมื่นเดียวก็พอ

บอกอ้าวเดือดร้อนนะสินี่เธอซ่อมออกเงินไปเอง
เบื้องต้นแล้วห้าพันบาทนี่ยังไม่รวมค่าซ่อมนะ
ห้าพันแค่ค่ายกรถอะเพราะรถขับต่อไม่ได้อะ
เธอเลยบอกว่าอ้าวอย่างนี้ก็ต้องฟ้องแล้วล่ะพี่สมคิด
เพราะว่าไม่รู้จะยังไงเหมือนกันหนูอยู่ของหนูเฉย อืม ตำรวจบอกแจ้งไม่ได้ หนูอยากให้คู่กรณีติดต่อมารับผิดชอบหนูไม่อยาก เรื่องถึงลงถึงศาลถ้าถึงศาลนะพี่หนูหนูบอกเลยหนูเอาเอาถึงที่สุดแน่นอนหนูคิดทุกบาททุกสตางค์ตั้งแต่วันแรก
วันสุดท้ายแน่ๆแล้วหนูติดต่อทนายแล้วหนูไม่ได้นิ่งหนูไม่ได้เฉยหนูแค่รอให้คุณอะติดต่อมารับผิดชอบเราจะได้ไม่ต้องดำเนินเรื่องเราต่างคนต่างจะได้ทำมาหากินต่อไปจะได้ไม่ต้องมีปัญหา
เธอบอกว่าเธอเดือดร้อนมากเพราะว่ารถเนี่ย
เธอต้องพาหลานไปโรงพยาบาลทุกสัปดาห์
ค่าซ่อมก็ต้องมาออกเองค่าเสียหายต่างนานา

ทั้งที่เธอไม่ได้ก่อเหตุอะไรเลย
อุตส่าห์อยู่เฉยเพราะระวังจะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแล้วอะค่ะ
แล้วเรื่องนี้เธอเลยบอกว่าอยากขอความเป็นธรรมหน่อย
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามคดีให้ทีเพราะว่าเธอเดือดร้อนมากจริง อ่าหรือว่ารถเก๋งคันนี้คันที่ว่าเขาว่าหนีไปแล้วเนี่ย

ส่วนคุณสมคิดถ้าเกิดอุ้ยไม่ใช่ผมก็รับผิดชอบเต็มที่อะไรยังไง

ใช่ค่ะเราก็ยินดีนะคะเอาช่วงหน้า